ใบไม้ร่วงอีกแล้ว นะครับเมื่อวานนี้ตอนเย็นก็ อืม
ได้ยินข่าวปั๊บก็ตกใจแล้วก็รู้สึกว่า
มันเกิดอะไรขึ้นกับวงการบันเทิงปีนี้อะไรซันนี่ยูโฟ
จากไปไม่มีวันกลับ รุ่นผมเนี่ยครับ ผมยังไม่ทันเข้า
มหาวิทยาลัยเลย วงนี้ดังพลุแตก เป็นบอยแบนด์เนาะ
แล้วเต้นเก่งเต้นกันยับตอนนั้นเนี่ยนะครับ
โอ้โหเด็กผู้ชายจับกลุ่มเต้นกัน

ตอนแรกนึกว่าเป็นไทรอยด์อย่างเดียว

ท่านเป็นมะเร็งด้วย ใช่ครับ เป็นมะเร็งด้วยเป็นสองโรคเลย
แล้วก็ตอนที่ไปพบเนี่ย
ไม่ได้เสียชีวิตอยู่ในคอนโดนะ
ยังมีสติแต่ตอนนั้นแย่ที่สุดแล้ว
ระหว่างจะพาส่งโรงพยาบาลนี่แหละครับ
เสียชีวิตพยายามจะช่วยแล้ว
เจ้าหน้าที่เอาผ้าพลาสติกนะครับมา
ปิดบังร่างอันไร้วิญญาณของคุณซันนี่ยูโฟ
หรือว่านายยานวรุษสุธาวาสอายุห้าสิบปี
ท่านเป็นอดีตนักร้องนะครับวงยูโฟ
เสียชีวิตระหว่างรอรถกู้ชีพอยู่ที่หน้าคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
วังทองหลางกรุงเทพมหานครครับคุณผู้ชม
จากการสอบถามกู้ภัยที่มาช่วยเนี่ยนะเล่าบอกว่า
ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ครับได้รับแจ้งจากนิติบุคคลของคอนโดมิเนียมดังกล่าว
บอกว่าคุณซันนี่ไม่ไหวแล้วนะหมดสติอยู่ในห้องชั้นสี่นะครับ
ก็เลยมาพร้อมกับตำรวจสนวังทองหลางท้องที่ที่เกิดเหตุ
พอมาถึงเนี่ยคุณซันนี่นอนอยู่บนพื้นร่างกายสู้ผอมครับ
มีเพียงผ้าขนหนูห่มร่างกายอยู่เท่านั้น กู้ภัยนำตัวคุณซันนี่นั่งรถเข็นลงมาชั้นล่างนะ
เพื่อมารอรถกู้ชีพจะรับไปรักษาคุณผู้ชม แต่ตอนนั้นฮะ แต่ตอนนั้นครับ อืม
คุณซันนี่ช็อกครับช็อกหัวใจหยุดเต้นกู้ภัยปั๊มหัวใจทำซีพีอาร์ยื้ออยู่ยื้ออยู่
หลังจากครอบครัวของคุณซันนี่นะครับเริ่มเพื่อนสนิททราบข่าว
ก็มาที่คอนโดมิเนียมที่เกิดเหตุครับคุณนิกฮะคุณนิกยูโฟ
ทราบข่าวเพราะเพื่อนโทรมาบอกตกใจมาก
แล้วมาป่วยเป็นโรคไทรอยด์นะครับ
กระทั่งมาทราบว่าเป็นมะเร็งในช่องท้องด้วย
แล้วก็เกิดอาการช็อกเสียชีวิตครับ
กลิ่นเหม็นอะไรเงี้ยเขาก็เลยขึ้นไปก็เลยแจ้งแจ้งทางสิ่งแวดล้อมมาดูเขามาดูแล้วขึ้นมาดูก็คือเข้าไปช่วยเขาเขายัง เขายังปกติก็คือเอาใส่รถเข็นมากะว่าจะไปส่งโรง
บาลอะไรเงี้ยครับยังพูดคุยได้ปกติแล้วก็มาถึงข้างล่างก็ล้างเนื้อล้างตัวก็มี
การอาการช็อก ที่ผมทราบเนี่ยคือเป็นไทรอยด์แต่ทีนี้เนี่ยเนี่ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งรู้ล่าสุด

กี้เนี่ยว่าเป็นมะเร็งด้วยอะไรเงี้ย มะเร็งที่ไหนอะคะ น่าจะ
ท้องมั้งน่าจะที่ท้องมั้งฮะใช่ครับ ใช่ ช่องท้อง เบื้องต้นมีใครแบบว่าเป็นคนดูแลพี่ซันนี่อยู่ ไม่มีฮะไม่มีอยู่คนเดียวซันนี่อยู่คนเดียวนะ ใช่ ครับมีมี ใช่ครับ แต่เห็นว่าเขาแบบมีสุนัขสองตัวอยู่ใน ห้องด้วยใช่ไหมครับ เราไปถามคุณเกษินีเกตพุ่มหรือว่าคุณเก๋อายุห้าสิบ
ท่านนี้อยู่ในคอนโดเดียวกัน
เล่าบอกว่าคุณซันนี่เนี่ยอยู่คนเดียวตามลำพัง

ครูซันนี่เป็นคนล่าเริงอัธยาศัยดีกับลูกบ้านคนอื่นด้วย

ซึ่งนิติบุคคลของคอนโดก็เข้าไปช่วยเหลือดูแลอยู่ตลอด
กระทั่งคุณซันนี่เนี่ยอาการกำเริบครับ
แล้วก็ไม่สามารถจะปล่อยให้อยู่คนเดียวได้แล้ว
นิติตัดสินใจเลยแจ้งเจ้าหน้าที่
ให้มาช่วยนำตัวคุณซันนี่ส่งโรงพยาบาลเถอะ
แต่มันไม่ทันการครับคุณผู้ชมครับ
โอ้คุณเกซินีบอกใจหายเหลือเกิน
ไม่คิดว่าจะด่วนจากไปเร็วขนาดนี้

เข้าตรวจสอบห้องพักของคุณซันนี่อยู่ชั้น๔

คือไม่ได้ทำความสะอาดมานานหลายเดือนแล้วล่ะ
โทรทัศน์ยังเปิดทิ้งเอาไว้อยู่เลยนี่ฮะสภาพห้อง

สุนัขที่คุณซันนี่เลี้ยงไว้เป็นเพื่อนสองตัวนะครับ
เป็นพันทางตัวหนึ่งแล้วที่เห็นซ้ายขวามือเมื่อสักครู่

พันทางชื่อมันนี่ตัวนี้ชื่อริชชี่โอ้โหห้อง

คือท่านป่วยติดเตียงนะต้องเข้าใจ

จากการตรวจสอบห้องก็ไม่มีร่องรอยอย่างอื่นนะครับ
กู้ภัยส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต
ส่วนสุนัขทั้งสองตัวของคุณซันนี่นะครับ
คุณเก๋ชนระดาเมฆราตรีนะครับ
ไอ้สุนัขยักษ์ไร้เนี่ยนะก็มารับไปเลี้ยงดูไว้ก่อน
เดี๋ยวรอญาติแจ้งความจำนงนะฮะว่าจะรับตัวกลับไปไหม
หรือว่าจะหาที่อยู่ให้กับเจ้าสองตัวนี้ต่อไป
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณซันนี่ยูโฟด้วยนะครับ
โอ้โหสมัยก่อนนะผมจำได้เพลงหนึ่ง
คือแต่ไม่เพลงนี้เป็นของวงแต่คุณซันนี่ไม่ได้ร้อง
ที่รักของคนอื่นไม่ใช่ของเรา
นี่รุ่นนี้จะนึกออกนะฮะโอ้ร้านไหนต้องเปิดเพลงนี้
เมื่อคืนผมก็แชร์เพลงที่คุณซันนี่ร้องไว้เพลงหนึ่ง